ผู้ชมครับที่พัทลุงนะครับผู้ชายคนหนึ่งไปติดต่อขอซื้อยาบ้านะฮะจากคนที่เขาเคยขอซื้อนั่นแหละแต่ครั้งนี้ซื้อไม่ได้ก็ทะเลาะกันถูกชกถูกต่อยทำร้ายมากลับไปบ้านตัวเองคว้าปืนลูกซองมายิงเขาเสียชีวิตนะฮะถูกจับได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับเหตุการณ์นี้นะครับสภ.ลำปำนะครับที่จังหวัดพัทลุงนะฮะ ไปคุมตัวนะครับผู้ที่ก่อเหตุนะฮะ ที่ไปยิงเขาเสียชีวิตนะครับคือบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยอยู่ในพื้นที่
ที่ชายโครงด้านซ้ายนะนี่ฮะสองจุดนี้นะครับเสียชีวิตนะครับ
ขณะเดียวกันชาวบ้านบอกว่านายจารึก อาชีพเนี่ยคือคนงานก่อสร้างนะก็ทำกับพี่ชาย
พี่ชายเป็นช่างรับเหมา บ้านหลังเกิดเหตุมีนายจารึกอยู่กับลูกชายอายุสิบเจ็ดปี
ก่อนเกิดเหตุชาวบ้านในพื้นที่นะฮะแถวนี้บอกว่า ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายเหมือนกับเสียงคนทะเลาะกันที่บ้านนายจารึก
พอเดี๋ยวช่วยลูกเบาแล้วมันมันออกไปพอดีมันว่าจ้าต้องยิงเลี้ยวไหม
ยวนึงกับลูกมันลูกมันอยู่กัน ลูกอยู่ในบ้านคือเราคนคนก็พาให้เด็กไปอยู่ในห้องกันหมด รอบเล็กก็มาเลี้ยงนี่นะก็ต่อยเลี้ยงรอบน้องก็มาละเสื้อลูกก็ เออก็คนไอ้ผู้ก็ป่าปืน
แต่เดี๋ยวรอบวันเย็นก็มาละรอบ
อ๋อตั้งแต่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ได้ยินเสียงปืนที่ดัง มัน
ปืนตึงชักปืนก็ยิงเลย ก็จอดรถบนนู้น ตึง มาคนเดียว ก็จอดบนนู้นตึง จอดรถอยู่ตรงนู้นตึง เมื่อไหร่กันอยู่กลางตู้ ตึงบอกแกเดินแกเอาเอาเอาเอาปืนไว้ตาลัง เขามากี่คน
แต่หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับตำรวจก็สืบสวนจนจับกลุ่มตัวคนร้ายได้นะครับทุกผู้ชมครับ

สู้ไม่ได้ก็เลยกลับมาบ้านเอาปืนไปยิงเขา
บอกว่าก่อนเกิดเหตุตอนเช้านะครับ
ไปขอซื้อยาบ้าจากลูกชายของนายจารึกสองเม็ด
แล้วก็เอามาเสพทีนี้พอเสพหมดไปแล้ว
ตอนเที่ยงกลับไปอีกรอบหนึ่งอยากได้ยาบ้าอีกนะฮะ
แต่ไม่ได้นะครับทีนี้ก็เลยทะเลาะกันนะฮะ
โมโหฮะไม่ได้ยาบ้าทะเลาะกัน
แล้วบอกว่าถูกนายจารึกกับลูกชายอายุสิบเจ็ดรุมซ้อม
สู้ไม่ได้ก็เลยขี่จักรยานยนต์ออกมานะครับ
จากนั้นนะครับก็ไปเอาปืนลูกซองนะฮะ
คือเขาอ้างว่านายจาลึกเนี่ยไปนำปืนลูกซองเนี่ยอ่า
พกติดตัวมาด้วยระหว่างทางเนี่ยห่างจากบ้านเกิดเหตุไม่ไกลเนี่ย
เขาขี่จักรยานยนต์ไปบ้านเกิดเหตุอีกรอบหนึ่ง
ตอนที่กลับไปเอาปืนลูกซองนะครับแล้วนายจารึกอยู่หน้าบ้าน
ก็เลยใช้ปืนยิงใส่เข้าไปนัดหนึ่งนะครับ
แล้วก็กลับมาที่บ้านกระทั่งตำรวจมาจับกลุ่ม

สู้ไม่ได้ครับเขาสองคนผมคนเดียวครับ แล้วก็ผมพวกคุณอยู่แต่ไม่ได้ใส่ลูก
แล้วก็ผมขี่รถออกมาหน้าบ้านออกไปจากบ้านเนอะ
นี่แสดงว่าในพื้นที่เนี่ยแค่อยากได้ยาบ้าก็ขี่รถมา
ก็รู้แหล่งก็ซื้อกันได้แล้วนะตอนนี้ตำรวจแจ้ง
ข้อหาในศักดานะครับฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
แล้วก็การครอบครองอาวุธโดยไม่ได้รับอนุญาต